สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เออ คือมีความงง มากตอน นี้ เอ อ ให้มัน รู้ซะบ้าง ว่าเราเนี่ยไม่มีการรอคอยหรอก
การตรงต่อเวลาเนี่ยมันเป็นยังไง แต่จริตทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
น้องก็แบบ หันกล้องไม่ถูกเลยวันนี้งง
เลยพอขาดไปคนนึงมันงงอะ เออ เอ้า ให้เยอะ มา

วิ่งมา สี่คูณร้อย นี่เป็นแค่พี่เมย์พี่มาแล้วก็เป็นพี่หนุ่มล็อกประตูนะคะ

แน่นอนครับจบกันสักทีนึง

เรื่องเสือเรื่องเสือเนี่ยฮอตฮิตกันเลย
นะฮะใกล้จบแล้วครับสำหรับการเป็นหมอหมอพื้นบ้านของหมอแสง
และก็การแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข

หมอแสงเนี่ยส่งเอกสารที่ยังขาดอยู่สองชิ้น

คือเอกสารการยอมรับของคนในชุมชน

และเอกสารการยอมรับของโรงพยาบาล

เมื่อเอกสารครบแล้ว

อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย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
ยกระดับหมอพื้นบ้านที่มีความรู้ความสามารถในการส่งเสริมและดูแลสุขภาพประชาชนในท้องถิ่น
แต่ต้องดำเนินการมาไม่น้อยกว่าสิบปี
ด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์พื้นบ้าน
และที่สำคัญคือไม่มีสิทธิ์เอาไปซื้อขายกัน
เขาประกาศเลยว่าณวันนี้ใบอนุญาตที่ออกเนี่ยเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติยศ
เพื่อเป็นการเชิดชูว่าที่สามารถผลิตสมุนไพรมาช่วยเหลือประชาชน
แต่ใบอนุญาตเนี่ยจะต้องไม่ทำเชิงพาณิชย์

หากผิดหลักเกณฑ์ทุกอย่างจะโดนถอดถอนใบรับรองได้หมดเลย อืม
ทั้งนี้นะฮะหากหมอพื้นบ้านต้องการ ความเฉพาะด้าน
หรือต้องการใบอนุญาตเป็นแพทย์และแผนแผนไทยเนี่ย

มีการศึกษาตามสถาบันการศึกษา

ในกรณีหมอพื้นบ้านมีอายุมากแล้ว
อาจไม่สามารถไปสอบใบอนุญาตได้

เหมือนคุณไปเรียนหมอเนี่ยยังต้องเรียนแพทย์เฉพาะ
เกินเท่านี้ห้ามเรียนแล้ว
เฉพาะทางแต่บางคนเนี่ยวันนี้สังเกตว่าหมอสมุนไพรหมอพื้นบ้าน
หรือคนที่แบบว่าหมอต้มยาจีนเราคิดถึงหมอแม่อายุก็ยังมากเลย

จะได้มานานแล้ว ก็จะมีวิธีการประเมินตามประสบการณ์
แต่เขาก็จะประเมินตามประสบการณ์ซึ่งมีหลักเกณฑ์ต่างอีก
ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่ผ่านการประเมินไปประมาณสักร้อยกว่าคนแล้ว
ในประเทศไทยเนี่ยแต่ทั้งหมดก็จะต้องเป็นระบบในการยอมรับเหมือนกันว่า
ที่ผ่านมาประสบการณ์ที่คุณทำมาเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไง
ด้านความเคลื่อนไหวของหมอแสงครับเจ้าของต้นตำรับยาฆ่ามะเร็งอันลือลั่นเนี่ย
เปิดเผยว่าเอกสารที่ขอเพิ่ม
ตอนนี้หมอแสงส่งไปหมดแล้ว

ถ้าไม่จบวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
เป็นวันที่จะเริ่มผลิตยา

ถ้าสมมุติเดือนนี้ถ้ามุติไม่ได้เอกสาร

ส่วนผู้ป่วยกลัวช็อกตายขอร้อง

ผมเขาบอกว่าผมบอกไม่เลิกหรอกนะวันนี้
คือทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่เป็นแบบยาที่แก้มะเร็ง
แต่วันนี้เวลาที่คุณกินยาเนี่ย

เหมือนกฎกติกาในการกินยาของหมอแสงก็มีอยู่ไม่กี่ข้อ

มันจริงแล้วมันคืออะไรรู้ไหมพี่ม้ากลับมาดูจริงสิ
นาฬิกาชีวิตสมัยก่อนเราก็ใช้อย่างนี้ ปกติก็ใช้แบบนี้
หมายถึงว่าถ้าสมมุติเราเดินตามนาฬิกาชีวิตได้ถูกต้องจริง
มันก็อาจจะช่วยทุเลามะเร็งได้หรือเปล่า
ใช่ไหมก็ใช่ไงมันอยู่ที่พฤติกรรม

ซึ่งเขาก็เคยพูดนะบอกว่าคนเราถ้าสมมุติเรามีสมุนไพรเข้าไปอย่างนี้
เราต้องยอมรับวันนี้มะเร็งมันใกล้ตัวเราเหลือเกิน

หมูแล้วก็ใส่สารเหล่งเนื้อแดง

ปลาก็ยังไปบอกว่าปลาที่เร่งให้มันโตกันเลย

ฟอร์มาลีนนี่ก็อยู่ดีนะทนนะ

เพราะฉะนั้นณวันนี้หมอแสงน่าจะได้รับใบอนุญาตแล้ว
แต่อย่างที่พูดกันว่าทำไว้สำหรับแจกจ่ายแต่ยังไม่มีสิทธิ์จำหน่าย

แม่ก็ว่าไปความควายยังไม่
ความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรกซะอีกแล้ว
ในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็แชร์กันอย่างมหัน

ในเฟซบุ๊คของจิราพงศ์เนี่ยนะ
โดยผู้หญิงสองคนอย่างในภาพที่เราเห็นนะตอนนี้
ก็คือไปโพสต์ท่าตามโขดหินต่าง

ซึ่งบริเวณนั้นน่าจะมีตัวอ่อนของปากการังเกาะอยู่นะคะ
ซึ่งขณะนี้ปากการังหมู่เกาะสุรินกำลังจะฟื้นฟู

แต่กลับเจอนักท่องเที่ยวมาทำแบบนี้
ซึ่งเป็นการกระทำที่แบบว่าแย่มากเลยทีเดียว
ว่าในขณะที่มีกระแสของเศรษฐีเนี่ย

อุทยานแห่งชาติทางทะเลอย่างเกาะสุริน
เขาก็มีปัญหาในการลักลอบเข้าไปนักท่องเที่ยวเข้าไปในอ่าวย่านาง

แถมนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ยังจะไปทำกิจกรรม

ใช่ซึ่งกรณีเนี่ยนะ

เพราะมันมีเหมือนกรณีของการไปล่าสัตว์
แล้วก็มีการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ด้วย
แต่ก็เป็นการถ่ายรูปประจานตัวเองนะ
ซึ่งอันที่เป็นภาพที่เราเห็นเนี่ยนะมันเป็นการประจานตัวเองเลยทันทีนะฮะ
เพราะว่าเป็นการไปโพสต์แล้วก็เอารูปของตัวเองไปลงในเฟซบุ๊กนะฮะ
แต่ว่าเราจะไม่บอกชื่อเสียงเรียงนามนะว่าเป็นใครนะแต่ว่า
เพียงแต่ว่าอุทยานควรที่จะตามให้เจอ
แล้วก็ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความสำนึกขึ้นมา

ก็น่าจะเป็นกรณีเหมือนเขตทุ่งใหญ่

ตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องใกล้เคียงกันมากเลย

มันเป็นสัตว์มีชีวิตปากการังวันนี้ไม่ใช่ไม่มีชีวิตนะ
มีชีวิตนะคะจะบอกให้นะคะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไปถามนะฮะดรธรนะฮะซึ่งก็เป็นนักวิชาการด้านทะเลแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนี้นะคะ
เขาบอกว่ากรมอุทยานทราบเรื่องแล้ว
แต่ว่าพอสำนักอุทยาน

นอกจากนี้ก็ยังมีการทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอยากที่จะ
บอกว่าหากเป็นแนวปาการังขนาดใหญ่อย่างที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่มีหินค่ะ ไม่มีนะ
มีแต่ปากการังที่ตายแล้วซึ่งจะเป็นฐานให้สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆมาใช่มาเกาะไว้
เข้าใจไหมรวมถึงตัวอ่อนน้อยอย่างนี้
การทำปากการังเทียมถูกต้อง
แต่นี่มันเป็นโขดหินเนี่ยซึ่งมันมีปากการังซิตาอยู่แล้ว
นั่นก็จะเป็นที่อยู่ของตัวอ่อนน้อยเนี่ยมานะฮะ
แล้วถ้าไปนั่งโพสต์ท่าอยู่ตามแนวปากการังในลักษณะแบบนี้

ก็เขาบอกว่าผมเชื่อว่าในโลกนี้
ยังมีสถานที่ให้โพสต์อีกเยอะแยะมากมาย
เออพยายามอย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ
ซึ่งณปัจจุบันนี้มันก็มีกฎระเบียบทั้งหมด

เข้าใจคำนี้ไหมแต่ทุกคนฝ่าฝืนหมดเลย
ซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร
เพราะว่าทุกคนอยากจะกลับสู่ธรรมชาติ
แล้วทุกวันนี้มันเป็นเทรนด์ที่แบบว่าคนเที่ยวธรรมชาติแปลกเห็นไหมฮะ
ทุกคนอยากจะกลับไปดูธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุด
ผิด อันนี้ไม่ผิด ถูกต้องไหม ทุกคนอยากแต่คนเรากาจัดขาดว่าจิตใต้สำนึก
ใช่คือเราไปได้กลับไปสู่ธรรมชาติได้แต่ไม่ใช่ไปทำลายธรรมชาติแค่นั้นเอง

เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าไปภูเก็ตทุกวันนี้ภูเก็ตมันไม่ได้เวอร์จิ้นแล้ว
มันกลายเป็นแบบว่าเมืองอุตสาหเป็นเขตเศรษฐกิจไปแล้ว
คนก็ดิ้นลนที่จะไปหาทะเลใหม่
เริ่มทะเลที่พม่า

เพราะว่าพม่าทะเลยังสมบูรณ์อยู่

กลับไปสู่แบบว่าธรรมชาติ

รูปที่ถ่ายด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการขอโทษ
และจะไม่ทำอีกค่ะทางเจ้าหน้าที่อุท

รียบเทียบปรับเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ได้
ลักลอบเข้าพื้นที่ที่ฟื้นฟูจุดที่เข้าไปอ่าวแม่ยาย

อาจจะลงไปแบบในระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้เขาก็เลย

จริงฉันก็คิดว่านางจะไม่รู้เอาจริง

ฉันไม่ได้โดนปากการังฉันโดนก้อนหินอย่า

แล้วคนที่แบบพอออกมาอย่างนี้คนก็เลยเข้ามาตลบหลังว่าคุณไม่รู้อะไรเลยนั่นแหละคือปากการัง
ก็คือเป็นปากการังแล้วก็มีแบบว่าสัตว์เล็กน้อยที่เป็นแพลง
สุดท้ายก็คือโดนถล่มคุณแม่ก็เลยเอ้าตกลงฉันเป็นปากการัง

ความเวอร์จิ้นเนี่ยพวกเธอคงไม่เคยเห็นเกาะสมุยที่แบบตอนนั้นบริสุทธิ์สุดใช่ไหม

เลยไปเคยเห็นนะเกาะสมุยที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก

ทรายขาวตลอดรอบเกาะแล้วไม่มี

ก็แบบว่าแบบเหมือนปูไปธรรมดา

หรือว่าทำถนนอย่างดีเหมือนสมัยนี้ใช่ไหม

จริงถ้าเป็นคนของเกาะเอง

เข้าไปทำมาหากินและใช้ที่นั่นมากกว่า

เหลือน้อย นะ อยู่นิดหน่อย
อีกหนึ่งข่าวที่บอกว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
อยู่ในหน้าหนึ่งไทยรัฐหนังสือพิมพ์วันนี้ก็มี

ก็ได้เชิญเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปสอบปากคำนะคะ
จ่อในแจ้งข้อหาคุณเปรมชัยเพิ่มด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิอินทศิษย์รองผู้บังคับการ
บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
เปิดเผยความคืบหน้าในกรณีของนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
และพวกที่เข้าไปตั้งแคมป์ภายในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนะคะ

ว่าวันนี้ก็เชิญเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ปฏิบัติงานในวันนั้นมาให้ข้อมูลในบางประเด็น

เอ๊ะ ไอ้ขั้นตอนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเริ่มต้นยังไงอะคะ
เปรมชัยก็ถึงเข้าไปได้ยังไง
และขนาดเข้าจับกลุ่มทางเจ้าหน้าที่พบเห็นอะไรบ้าง
ส่วนจะสอบนายเปรมชัยเพิ่มเติมหรือไม่
ทางตำรวจพื้นที่ก็จะเป็นคนสอบถ้ามีประเด็นเพิ่มเติม
สำหรับประเด็นการขอเข้าพื้นที่ของนายเปรมชัย
ตอนนี้ยังไม่มีเอกสารการขอเข้าไปในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรศวรด้วยนะคะ

ก็พบปืนทั้งหมด สี่สิบสาม กระบอกเก็บไว้ในตู้

ส่วนกระสุนปืนที่พบมีขนาดจุด๔๐

สำหรับงาช้างที่พบสองคู่ค่ะ

พบว่างาช้างมีใบขออนุญาตการครอบครอง

แต่ไม่มีเอกสารอนุญาตยืนยันว่าอนุญาตให้ครอบครอง
แล้วก็ไม่มีเอกสารยืนยันว่าเป็นงาช้างของประเทศใดด้วย
ซึ่งก็อยู่ในระหว่างการตรวจดีเอ็นเอยืนยัน
ซึ่งหากเป็นของประเทศไทยถือว่าไม่มีความผิด
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ในระหว่างตรวจสอบว่า
จะเข้าค้นบ้านพักของนายเปรมชัยกับพวกอีกสามคนที่โดนจับอีกหรือไม่
ส่วนที่บ้านพักในต่างจังหวัดขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แต่ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะวันที่เจ็ดกุมภานายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
อันนี้คนที่ทำหน้าที่อยู่เขาก็รู้สึกเจ็บปวดนะเนอะ
บอกว่าหลังจากสำนวนบันทึกจับกลุ่มนายเปรมชัยกับพวกเสร็จ
พวกเราเจ้าหน้าที่ก็รีบส่งตัวรีบส่งเพราะว่ากลัวโดนฟ้องกลับ
เพราะว่าทนายขู่ว่ากักตัวเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง พวกเขารวมทั้งผมก็กลัวเช่นกัน
แต่ทำยังไงได้กว่าจะออกมามันใช้เวลานานเหลือเกิน
เจ้าหน้าที่รักษาชีวิตสัตว์ป่า
แล้วก็รักษาชีวิตของตนให้อยู่กับครอบครัวให้นานที่สุด
ในขณะเดียวกันนะคะน้องเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ก็ได้หยิบของกลางมาวางเอามาวางทีละชิ้นทีละชิ้น
อันนั้นมันก็ด้วยความกลัวที่กลัวเขาจะฟ้องกลับนี่แหละค่ะ
มันกลายเป็นความโกรธแค้นทั้งที่พวกเราเนี่ยไม่ควรจะโกรธ
นั่นเสือดำซึ่งร่างถูกแบ่งเป็นท่อน
ไก่ฟ้ารังเทาถูกกินเหลืออยู่ครึ่งตัวอยู่ครึ่งเดียว
เนื้อเก้งแล้วนี่อะไรอีกมันเป็นหางเสือดำ

เนื้อขาหลังของเสือดำถูกเอาไปกิน

ผมหันไปเห็นนักเรียนเด็กตัวเล็ก
ยืนชี้พูดคุยกันเสียงงึมงำงึมงำ

คุณได้ทำตัวอย่างที่เด็กควรเอาตัวอย่างหรือไม่
นั่นผมไม่อาจจะรู้ได้เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงเด็กเขาคุยกัน
แต่ที่ผมรู้สึกก็คือผมรู้สึกแย่มากครับ
คือเรื่องของเรื่องถ้าสมมุติจะตอนนี้ที่เขามีการแชร์กันมากขึ้น
เขาบอกเรื่องเนี่ยจริงแล้วคุณเปรมชัยก็เหมือนกับทำเอกสารจดหมายนั่นแหละ
เพื่อที่จะเข้าในป่านี้แต่จดหมายยังไม่ออกมา
อันนี้ตามเรื่องเดี๋ยวก็รอดูว่าเขาจะออกมาแถลงข่าวยังไง
ในระหว่างที่เข้าไปปุ๊บก็เข้าไปก่อนที่จดเอกสารจะออกมา

ตรงแคมป์ที่ไปตั้งติดอยู่กับแม่น้ำ

ไปที่ที่ตอนนี้เป็นข่าวดังเนี่ยก็บอกย้ายแคมป์เถอะ
ไม่มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วในในป่านั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ปรากฏว่าไปตั้งแคมป์
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตรงนี้ อย่าตั้งเลยครับ

ตรงนี้เนื่องจากตอนกลางคืนสัตว์ป่าอาจจะมาหากิน

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกขยับเถอะครับก็เลยมาตรวจเจ้าหน้าที่ก็เลยมาดูแลนั่นแหละ
มา ดูแล ดูแลไปดูแลมาก็เลยเจอซากสัตว์ อืมอืม
เขาก็เลยทำใจไม่ได้ด้วยความที่แบบว่าตัวเองอนุรักษ์เป็นคนดูแลป่ามาโดยตลอด
ใช่ไหมเห็นซากสัตว์ปุ๊บก็อย่างที่เราพูดเขาก็เลยตกใจ
ก็เลยเป็นที่มาของข่าวนี้
เริ่มว่าเอ๊ะทำไมถึงเห็นพอเห็นหนึ่งปุ๊บ
แล้วพอเริ่มเปิดเข้าไปดูอ้าวมันไม่ใช่ กระติก น้ำ ธรรมดาที่ใส่ของเฉยๆ ก็เริ่มหนัก ขึ้น เออ
เปิดเข้าไปดูอ้าวทำไมเนื้อข้างในหน้าตาแปลกจัง
ทำไมมีตัวนั้นตัวนี้ที่มันเป็นสัตว์ที่มันอยู่ในป่า
แล้วด้วยความที่เสือนำตัวนั้นมันมีภาพอยู่ไงพี่
ว่ามันมีอยู่ในป่าดังนั้นมันก็อาจจะนานแล้วที่มันมีการพบเสือดำตัวนี้อยู่
ดังนั้นหลังจากนั้นผ่านไปก็อาจจะมีกลุ่มนี้เข้าไปแล้วก็ไปล่าเขาไง
เขาว่ากันว่าอย่างนี้แต่ก็ต้องดูการแถลงข่าวอีกทีนึงเขาบอกว่า
ด้วยความที่แบบดูแลเยอะไปแต่ด้วยด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาถ้าสมมุติคุณชอบอะไรมาก
คุณแบบว่ารับเด็กรุ่นใหม่ที่แบบว่าเกินเกินเขตเกินขอบเขต

หมายถึงฉันใดฉันนั้นเหมือนประมาณว่า

ฆ่าสัตว์ในสิ่งที่เขาดูแลอยู่
ใช่ไม่หรอกมันมีเรื่องของค่าสินบนด้วยไง
บางทีอย่างนี้ที่เขาบอกไว้หัวหน้าชุดพญาเสือเขาเดินทางมาร่วมฟังการสอบปากคำของนายวิเชียรชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนที่ถูกเรียกไปตรวจสอบ
เขาบอกว่าไม่มีใครกดดันเจ้าหน้าที่ไม่ให้เอาผิดในเปรมชัยผู้ต้องหาคดีล่าสัตว์
พร้อมกับเผยว่ามีคลิปเสียง ผู้ต้องหาเนี่ยต่อรองให้เจ้าหน้าที่รับสินบน
เลี่ยงถูกจับเป็นเสียงของคนขับรถชื่อยงก็มีเสียงเก็บเอาไว้ด้วย
ว่ากันไปคงจะเป็นคดีหนึ่งคดีที่คนทั้งประเทศเนี่ยติดตามกัน
อ้าวปิดเบรกพนักงานเก็บศพ
เหมือนเคยได้ยินอย่างนี้

วันนี้เรื่องมันจริงคือคนเก็บศพ
แต่ไปมีอะไรกับศพ
คือคุณ ไม่ไม่กลัว เหรออืม ช่วงหน้า น่ากลัว

ซึ่งเป็นแบบข่าวอันน่าแบบขยักแขยง
เรามาฟัง อุณหภูมิ บ้านเรากัน บ้างดี จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม
เพราะช่วงที่ผ่านมาวัน สองวันมันก็ เย็นๆนะเนาะมัน เย็นๆอยู่สองวัน ลดเนาะ
อาจจะอยากให้ประเทศไทยอากาศนี้ทั้งปีเนาะ

รวมถึงกทม อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น
อุณหภูมิจะสูงขึ้นคือ หนึ่งถึงสาม องศา
แต่ยังคงมีความหนาวเย็น
ไม่เห็นอยากจะใช้คำว่าคำว่าหนาว
ก็โอเคมันก็เย็นสบาย ในช่วงเช้า
ก่อนเย็นลงอีกก็จะมีลมแรงนะคะ
แล้วก็มีอุณหภูมิเนี่ยลดลง สองถึงสาม เอ่อ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส นะคะใน ช่วงวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม คน จะลงอีกใช่ไหม
มันต้องไม่สบายแน่เลยนะเดี๋ยวเย็น
เดี๋ยววันนี้ร้อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ร้อนเดี๋ยวสิบสองจะมาแบบ เย็นอีก ไวรัสระบาดอยู่รู้ตัวกันบ้างไหมเนี่ย ไวรัสระบาด ใช่ ใช่
ไวรัสอะไรไซลิซิอะไรชื่อเนี่ยนะ
ตอนนี้ไวรัสระบาดที่ท้องเสียกันเยอะ แน่นอน
วันนี้นะคะก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข้างหน้าว่าบริเวณประเทศไทยตอนบน
มีอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ
แต่ยังคงจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
สำหรับบริเวณภูเขาสูงในภาคเหนือ

อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์

กับมีลมแรงแล้วก็มีอุณหภูมินะคะ
จะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น

แล้วก็คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน
และอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วย
ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยทั้งหลายนะทุกทั้งประเทศเนี่ย
ดูแลสุขภาพเนื่องจากมีอากาศที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงนะ
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ระวัดระวังด้วยในเรื่องของการสัญจรไปมาด้วยนะ

ที่จริงแล้วที่เขาบอกว่าอากาศเย็นละลอกนี้จะละลอกสุดท้าย

มีนาคมเราอาจจะเจอกันอีกหนึ่งละลอก
มีนานี่นะโอ้โห
เขาบอกเขาบอกว่าปีนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปกันหมดแล้วล่ะ

ปรีสไม่เคยมีหิมะตกอะไรขนาดนี้โอ้โหตกแบบว่ากันนำเลย ญี่ปุ่นก็ใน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

ในคดีแล้วคนที่ตายเนี่ยคดีอะไรรู้ไหมฆาตกรรม
ถูกฆาตกรรมมา ถูกฆาตกรรมแล้ว

นะฮะไม่นางสิผู้เสียชีวิตเนี่ย
คดีของเขาเนี่ยยังยังหาปริศนา
เป็นปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้เลยเว็บไซต์
มิลเลอร์รายงานว่าอเล็กซานเดอร์เออายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งอาชีพของเขาเป็นพนักงานห้องเก็บศพชาวรัสเซีย

โดยพบว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างร้ายแรง
คือแอบข่มขืนศพ
ของออกซานาอับเลไกวานักแสดงสาว

บ้าไปแล้ว มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ ใช่เราไปเก็บ
สาวคนนี้เสียชีวิตจากการถูกบีบคอก่อน
ศพจะถูกมาทิ้งไว้ข้างถนนในกรุงมอสโคนะฮะ
ทั้งนี้รายงานเผยว่าภายหลังการเสียชีวิตของเธอเนี่ยก็กลายเป็นที่อื้อเฉา
ศพของเธอก็ถูกขุดขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ
คือศพเนี่ยขุดขึ้นมาเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริง
แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นเหตุให้ศพของเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ

แต่ขุดศพนี้มาเพื่อที่จะตรวจสอบ
ของนักแสดงสาวรายดังกล่าว
เขาก็ยังทำงานต่อไป
กระทั่งเรื่องราวกับการกระทำของเขาเนี่ย

จากนี้ยังถูกภรรยาทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หนี
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับกลุ่มในที่สุด

ไม่รู้ว่าเขาไปทำกระทำอย่างนี้กับศพกับใครบ้าง
ไม่แล้วนะบ้าสิบปีมาแล้วมันเหลือซากอะไร ล่ะไม่มันนั่นดิแล้วคือ

มันเหลือซากอะไรมันไม่เหลืออะไรมันกระดูกอย่างเดียว

แต่แค่แบบว่ามีความผิดปกติ
คือตอนที่แบบว่ามันมีอะไรกับศพเนี่ยแหละ
คืออยู่กับศพแม่จนเคยชินอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้ เป็นอย่างนั้น

เพราะฉะนั้นคนที่อยู่คนที่อยู่กับศพ

เออรถเมย์พูดถึงหน้าคิดเหมือนกันว่า
คนที่อยู่กับศพก็จะไม่มีความกลัว

เรารู้สึกว่าพวกเขาไม่รู้ความคิดของเขาอาจจะเปลี่ยน

คือเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่เราเห็นจนวันทุกวันหมอก็คงไม่กลัวเหมือนกัน
ไปรักตุ๊กตายางได้เหรอ เออใช่แต่ไม่น่าจะ แต่มันสภาพมันไงสภาพไง เออใช่แต่แต่เรื่องนอนกับศพเนี่ยมีมานานแล้ว เราเคยเห็นเราเคยเห็นอยู่เนาะ ไทยก็มี เออ
รีเทิร์นก็เคยนอนกับศพ ก็ไม่รู้ไงบอกผู้ชาย แล้วไง
ผู้ชายนัดให้ไปเจอที่สาราปรากฏว่า
ทำไมจุดทูปดอกเดียวนะ
เอาตายแล้วมีดอกไม้ยัดอยู่ตรงจมูกไงเธอ
ถึงรู้ว่าเป็นโส

คนอยากได้เงินขณะที่แม้กระทั่งในครอบครัวตัวเอง

โกหกบอกว่าถูกลักพาตัว

เรียกค่าไถ่จากพ่อแม่และคนในครอบครัวตัวเอง

ค่าไถ่กับพ่อแม่กับพ่อโพไท

ก็อย่างนี้เรื่องมันเกิดที่ประเทศจีนค่ะ
รายงานว่านายจงหนุ่มจีนวัย๒๐
เป็นชาวอำเภอลู่ฉวนนะคะ

ก็ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าน้องชายส่งข้อความมาในกลุ่มวีแชทของญาติญาติ
ว่าถูกแก๊งค้าอวัยวะมนุษย์ผิดกฎหมาย

โอนเงินเข้าบัญชีเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหยวน

ไม่อย่างนั้นไตของเขาจะถูกควักออกไปขาย

ที่เกิดเหตุนะคะว่าแบบยังไงเกิดขึ้น
กระทั่งวันถัดมาไปพบตัวชายหนุ่ม

เอกเขนกปลอดภัยไร้เจ็บอยู่บนเตียงสบายใจ เจิบ เอาตาย
ในห้องไม่มีคนอื่นเลยนอกจากตัวเขาที่นอนอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวเขาไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ

ชายหนุ่มคนดังกล่ายอมรับว่าเขาเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง
นี่แหละค่ะเพราะว่าช่วงนี้กำลังจะถึงตรุษจีน

คิดแผนการขึ้นมา
บอกว่าหวังจะหลอกให้คนในครอบครัวเนี่ยโอนเงินมาให้เขา
ตอนนี้กลายเป็นว่าชายหนุ่มคนนี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่
จำนวนห้าร้อยหยวนก็ประมาณสองพันห้าร้อยบาทจากที่จะได้มาเยอะ

จะหาเงินไปเที่ยวสรุปไม่ได้เที่ยวแล้ว ไม่ได้เที่ยวโดนกักตัวอีกสิบวันน่ะนะอยู่นั้นน่ะเข้าไปเออดูดิ โถอุตส่าห์คิดไปถึงนั่น ตีเอ้ย เบรกไหม
เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยแหมตอนนี้ฮอตยิ่งกว่าพระเอกอีก คุณ กึ้งเฉลิมชัยมหา อะไร ใครคะ
ทำไมอีกแล้วคะ อาทิตย์ก่อนว่ามี
ว่า return กับคุณจ๋า คุณจ๋าออกมาแหกแล้วไง No ค่ะ No return. หรือเปล่าเออ The river of no return.
เจ็บมาเยอะคิดเป็นค่ะนางว่า

ก็บอกว่าจะเป็นแฟนกับกึ้งหรือเปล่า เออวันนั้นฉัน พี่เชียร์ด้วย
ถามเชียร์ เชียร์บอกไม่พี่ก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวกลับมาดูก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่ามาเล่า

กลับมา กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่บันเทิงกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะพี่นะ

ว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับ
นักแสดงรุ่นน้องอย่างคุณโอมอิทธิศักดิ์นะคะ

สาวบูบี้ก็ยังไม่วายโดนเสียใหญ่
กระเป๋าหนักยื่นข้อเสนอว่าจะขอเลี้ยงดู

สาวโบวี่ก็ได้แคปแชทไลน์ที่มีการสนทนากัน

จะขอเลี้ยงดูแล้วก็มีการถามถึงเรื่องบ้าน

เขาบอกว่าผ่อนเองหรือเปล่าเขาถาม
เสียคนดังกล่าวก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าตนมีกำลังแต่ไม่มีเวลา
แล้วก็ยังบอกอีกว่าเรื่องส่วนตัวของสาวโบวี่เขาจะไม่ยุ่ง

ตนแสดงตัวชัดเจนแล้วว่า

และการพูดแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติตนเลย
จากนั้นสาวโบวี่ก็ยังระบุข้อความเอาไว้
เป็นแคปชั่นว่าผู้หญิงทุกคนไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินนะคะ
มีภรรยาอยู่แล้วแท้เรียกได้ว่าสาวโบวี่เป็นคนจริง
แถมยังเป็นสวยแบบที่ใครก็หมายปองนะ
เป็นผู้หญิงที่แบบผู้ชายน่าจะชอบแบบนี้

ชาแนลหลุยวิกตองเห็นไหมล่ะ
ครั้งที่แล้วที่นางเอามาโพสต์ที่คนไปหาว่านางหมดเนื้อ

สรุปแล้วนางเอากระเป๋าที่ผู้ชายซื้อให้นางนะ
ลตั้งหลายใบไอชาแนลรุ่น limited ด้วยนะ
แล้วหล่อนมาขายไปเลยถูกนี่นะหนูจะเอาเงินไปทำบุญให้หมด

หนึ่งในนั้นมีชาวซื้อให้ใบหนึ่งไงนางก็เอามาขายด้วยไง

เช้าไปลงทุนซื้อหลุยให้นาง

เหลือสองหมื่นสามหมื่นเธอก็ต้องเอาหน่อยเนาะ
นางก็แบบว่าประกาศหาเงินไปทำบุญสร้างสาราปฏิบัติธรรมฉันบอกอ้าวเธอเธอไปเอากระเป๋า ตัวเอง
ทำไมเธอเอากระเป๋ามาขายถูกล่ะ
พี่ผู้ชายที่ซื้อหนูจะได้มีจิตใจที่สูงขึ้นว่ะ
นางเอาไปขายตั้งหลายใบนางได้เงินเท่าไหร่
แล้ว เขาก็เลยเอาไปขายเลย เอาไปขายดีกว่า หนักหนักทั้ง เหรอนางหนักเหมือนกันเนาะ

อีกหนึ่งคนฮะเป็นนุ่มฮอตของอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเลย
คุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริ
หลังจากที่บอกว่ามีการไปรีเทิร์นไปกินข้าวกับคุณจ๋า
เขาบอกว่าตั้งแต่บอกว่าหวนกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีคนจับตามองว่าจ๋านัทถาวีรนุษย์เนี่ย
จะใจอ่อนไปเป็นแฟนกับกึ้งอีกหรือเปล่า
ล่าสุดฝ่ายชายก็ออกมาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันแล้วล่ะนะ

นานทีคุณไอ้จ๋าเขาจะออกมาเจอคนสักทีนึง
ก็เป็นแค่เพื่อนกันก็ดีแล้วจริง

จริงก็ไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นหรอกค่ะ

คือจ๋าเจอเขาหลายครั้งแล้ว
แต่เห็นเขาบอกว่าเจอจ๋าแค่ครั้งเดียวนางขึ้นไง
คือคุณไอจ๋าบอกว่าเจอกันตั้งหลายครั้งแล้ว

จ๋ายังงงนางบอกนางงงนะ
ส่วนตอนเจอล่าสุดก็คุยเรื่องงาน

ส่วนเรื่องหนุ่มก็มีเข้ามาสนใจบ้าง
แต่ถ้าใครจะมาเล่นไม่ต้องมานะคะ
เรื่องความรักก็ต้องคิดเยอะขึ้น
เรามีบทเรียนว่าการที่เราจะให้เวลากับใคร
มันก็ต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้มาถ้าเราลงทุนเวลา
เวลาของเราก็ควรจะไม่เสียเปล่า
ประสบการณ์นางบอกนางเจ็บมาเยอะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เจ็บก็ต้องคิดให้เป็นแล้วนางก็หัวเราะทำเสียงหัวเราะจ๋านักข่าว ไม่เอา
ส่วนสเปคอย่างแรกขอคนไม่โกหก ไม่เจ้าชู้ เริ่มยากแล้วหัวเราะค่ะหัวเราะหัวเราะ
ให้เกียรติผู้หญิงเราดูแลกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือดูแลเรื่องครอบครัว
คือถ้าจะคบกันต่อไปเนี่ยเนาะ
คนที่เขาคบด้วยก็ต้องดูแลคนรอบข้างเราด้วย
นางว่าอย่างนั้นนางบอกกัน ดรจ๋าแต่ไม่เข้าใจ

ก็ไม่รู้ก็มีจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยเนาะ

ก็คนที่เป็นแฟนกับเชียร์ก็อยู่ในรูปด้วยไง
เอาเมเม innocent อีกแล้ว
เมก็คนที่เป็นแฟน
ถ้าสมมุตินั่งนั้นจะเอาเอาไปข่าวต่อไปเป๊กเป็นมนัสจะบวช
ไม่ให้ดูรูปเลยก็ไปดูรูปเอานั่นแหละ วันเสาร์นี้
รูปแฟนของไอเชียก็อยู่ในรูปนั่นไง
หลายคนก็เลยแบบว่ายังงงอยู่ว่า
ทำไมมาแบบเบียดกันก่อนแล้วก็ถึงจะบวชที่

ว่าจริงผมมาตั้งใจจะบวชตั้งแต่เมื่อต้นปีแล้ว

ใช่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เดี๋ยวความที่ละครละคร
เห็นไหมว่าละครมันออกมาให้เห็นนะโครม

กระแสก็กระแสก็แบบกดดันด้วย
แล้วไหนจะแบบว่าคุณผู้หญิงลูกสาวฉันอีก
ก็สิ้นปีนี้ก็แล้วกัน

พอดีช่วงนี้เขาเป็นช่วงที่เขาว่างพอดีเราไม่ได้รับละคร
เขาเลยบอกว่างั้นเขาก็จะบวชเลย
นางไปเปิดร้านอาหารที่เชียงราย
ซึ่งก็เป็นที่ที่เขาแต่งงานตรงนั้น
เป็นแบบเหมือนบูติกอะไรอยู่ในทุ่งนานั่นแหละ

ยังคุยกันเลยนะเมื่อสองสามวันนี้ไปถ่ายรายการ
ก็ยังคุยว่าเนี่ยยังทำว่าเมนูอาหารจะยังไง
ตอนนี้เนี่ยนิวเขาก็แบบว่าไปคอยดู
เพราะว่าเป๊กเองก็จะต้องคอยเตรียมตัว
ทำงานด้วยแล้วก็คอยเตรียมตัวด้วยที่จะต้องบวชเร็วนี้ก็
ตอนนี้เนี่ยท่องได้หมดทุกอย่างแล้ว
วันนั้นเขาก็มาลาอุปสมบทนะฮะกับดิฉันไปเรียบร้อย

วันเสาร์นี้ค่ะก็สิบโมงเช้านะ

แล้วก็ช่วงเที่ยงนะฮะ

อนุโมทนาสาธุ

ก็ต้องไปสิ การ์ดเชิญแต่งงานพี่มดดำยังเป็นคนแจกเลย ไม่ได้สิ การ์ดเชิญการ์ดแต่งไอ้

อ๋อแต่คนนี้นี่แจกการ์ดเชิญแทนเขาด้วย
คิดดูดิงาน นี่งานบวชนี่รู้สึกท่าทางดิฉันก็ว่างอยู่
คุณแม่ก็แวะไปเนอะ ไปหน่อยไปหน่อยอนุ
คนคงเต๊ไปหมดมันเป็นคนที่คนรักเยอะมากอีเป๊กเนี่ย

ไปสุดโต่งจริงนะถึงเวลาเป๊กมันไปทำบุญเนี่ย
ไปอยู่อินเดียทีแบบมันอยู่ได้นานจริงนะ
อะ นางเอกดังโดนด่าว่าเห็นแก่ตัว
ใครคือนางเอก มีความตัวย่อมา

มาค่ะ ว่าไปเลยค่ะ กลับมากับข่าวใส่ไข่
เป็นเรื่องราวแย่ที่ต้องนำมาประจานแล้วแชร์รัว
กับพฤติกรรมของนางเอกดังหน้าหวาน
เราก็เป็นนางเอกหน้าหวานอยู่นะเรา ที่เห็นแก่เงิน หันมาชี้หน้า
ว่าไม่ใช่แล้ว เนี่ย จน เกินเหตุ
หนีงานจากกองละครโอ้ยอีกแล้วเหรอไปรับอีเวนต์
เดี๋ยวนี้ยังเป็นอย่างนั้นได้อยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแล้วอะ อีเวนต์ยังมีได้รับอีกเหรอ

แต่ทุกวันนี้มันอยู่ในไอจีหมดแล้วเนอะ
มันไม่ค่อยเอาจริง พี่เมย์ก็ต้องรับไว้ก่อน

เขาบอกว่าทุกอย่าลืมนะ เล่นละครเรื่องหนึ่งได้สามสี่แสนห้าแสน อ่า
ไปอีเวนต์งานเดียวชั่วโมงเดียวสามแสนสี่แสนตัวท็อปท็อปห้าแสน

ทุกวันนี้อีเวนต์งานเดียวนะ ถ้าเกิดโทรไปต้องรับไปก่อนพี่เมย์แล้วค่อยไปเคลียร์ข้างหลังทีหลัง
ถ้างั้นถ่ายละครครึ่งปีถ่ายละครครึ่งปีได้สี่แสนห้าแสน รับอีเวนต์ชั่วโมงครึ่งแต่งหน้าทำผมสวยๆจากกองไปปุ๊บ รับอีเวนต์ดีกว่า
แต่ถ้าอันนี้เป็นข่าวอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวไง

อีเวนต์ทำไมหน้าโง่จ้างมาก

จริงค่ะเพราะผู้ชายก็แสนสองแสนหมดแล้วค่ะ
พิธีกรยืนอยู่ข้างบนเวทีพร้อมกัน
โก่งคอตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ

แล้วก็ทีมงานเนี่ยล็อกคิวละครไว้ตั้งนานแล้ว
ทำให้คิวของทีมงานเนี่ยต้องรวนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไปเรียกว่า

แล้วก็สมัยยังไม่เด่นไม่ดังระดับประเทศ
นี่นะสมัยยังไม่เด่นไม่ดังระดับประเทศ
จะล็อกคิวเวลาไหนนางว่างพร้อมทำงานตลอด

ทีมงานละครปวดหัวปวดตับไปตามกัน
เพราะต้องสลับเปลี่ยนคิวกันวุ่นวาย
ช่วงนี้ทางผู้กำกับผู้บริหารช่องเนี่ยได้แค่ด่า
แล้วก็ตักเตือนกระตุ้นสติไปบ้าง
เพราะตอนนี้ต้องยอมปล่อยนางไปก่อน
ดังแล้วเนอะก็ต้องเลยตามเลยตามใจนางไปก่อน

ที่แอบโดดหนีกองละครไปเพราะงานอีเวนต์พ่วงพรีเซนเตอร์

นางเอกหน้าหวานเนี่ยหนีไปรับนั้นค่าตัวเนี่ยหลักล้าน

ก็เยอะแยะในวงการหญิงก็เยอะแยะ เยอะเยอะ แต่มันก็จะมีคนทำอยู่บ่อยๆไงแต่ ห้าสี่สาม

โดนฟันไปแล้วนะโดนฟันดาบไปแล้ว

จนช่องฟันไปแล้วก็เห็นดูสงบปากสงบความมาเยอะ

คือที่มันมีปัญหาว่าเขามีละครทุกวันไง

ไม่ถ่ายละครทุกวัน
ใจ เจ็บไหมไปทำคิ้วอะ

บ่อยมากเลยอ่านข่าวหนิงนี่นะเกือบทุกวัน

ฉันลืมวันนี้ฉันไม่มีเวลาเปิดไอจี

วันที่แปดกุมภาพันธ์มีเว็บไซต์ชื่อดัง

งานว่าสาวครีมเปมสินี
ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหท่าทางสนิทกับหนิงมากเลยใช่ป่

อ้างอะไรกันนู่นนี่นั่นต่างนานาสี่ห้าคนใช่ป่ะ

ช่วงนี้ห่างหายไปซะดื้อ
แถมเมื่อต้องออกงานอีเวนต์เนี่ย

แสดงว่าเสียแล้วแสดงว่าเสียจริงแล้วล่ะอย่างนี้เสียจริงแล้วล่ะ
ตามตรงเลยนะครับว่าไม่มีการพูดคุยอะไรกันทั้งนั้นแหละ

เสียไง ถ้ามันเสียกันง่ายอย่างนี้วะ
ก็เห็นยังแบบโอ้โหถ่ายรูปรักกันแบบอยู่
ช่วงมันลีมงนะเธอ ไวเนอะ
ปุ๊บปั๊บโชว์ฉันว่าเรื่องธุรกิจไหม
ไม่รู้ ขายลิปสติกขายอะไรกันน่ะ ชื่ออะไรอะขายอะไรอะ ทำด้วยกัน
นั่งนานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะมีเม ใช่อะสิ
ก็คงแบ่งเงินไม่พอใจ พลาดดูไอจีนิดนึงก็ทะเลาะกันแล้วเหรอ
คุณพี่ไม่ได้รู้เลยเห็นไหม
ก็เนี่ยตอนนี้โอ้โหในกระทงกระทู้มีคนถามว่าช่วงนี้ทำไมมีสัมภาษณ์คุณหนิงบ่อยจัง
ภาษณ์ทุกครั้งก็พี่หนิงเป็นเพื่อนกับหลายคนไงพี่หนิงเพื่อนเยอะ ต้องโทรถามพี่หนิงก่อน
หรือเราสองคนไม่ค่อยมีเพื่อนวะพี่ม้า เออ
เรามีเพื่อนแต่เราไม่ชอบสร้างกระแส
แต่ฉันเป็นคนที่ไม่รู้เออหรือฉันเป็นคนไม่มีเพื่อนวะ

แต่ว่าเพื่อนพี่ก็เป็นแบบอันนี้เปล่าทั่วไปแบบว่าทำพิธีกรอยู่ด้วยกัน

ประหนึ่งนั่นน่ะแถลงข่าวทุกเรื่องอยู่แล้วเธอ
พี่ก็มีพี่หนุ่มเป็นเพื่อนแล้วดังนั้นพี่ไม่ต้องแถลงค่ะ

ไปวันนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
วันนี้พวกเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ